คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ถูกทำร้ายจนสาหัสปางตายนะครับ
ก็เลยไปตามหาความจริงกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
พี่บอกว่าน้องสาวมีสามีอยู่กินกันมาสิบกว่าปีมีลูกด้วยกันสามคน
แต่ถูกสามีใช้มีดแทงเข้าชายโครงข้างซ้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ต้องตัดไตข้างซ้ายทิ้งที่ลำไส้มีแผลสี่แผลกระเพาะอาหารทะลุ
ตอนที่เกิดเหตุหัวใจหยุดเต้นไปสี่ห้านาที
หมอต้องผ่าตัดหน้าอกเพื่อกระตุ้นหัวใจนะครับต้องผ่าเปิดหน้าอกออกนะครับเพื่อกระตุ้นหัวใจ
ทีแรกหมอบอกว่าโอกาสรอดมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ปฏิหารรอดมาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนแต่มาถึงวันนี้
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ยังปล่อยให้ลอยนวลทั้งทั้งที่คดีไม่ซับซ้อนอะไรเลย
ก็คือสามีของน้องสาวของเธอนะครับตอนนี้คนที่บ้านอยู่กันแบบหวาดกลัว
โดยเฉพาะลูกของน้องสาวนะฮะเพราะกลัวว่า จะถูกทำร้ายอีก
กลัวแม่จะถูกทำร้ายอีกนี่ครับ ทีมข่าวทัศน์ทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่บ้านพัก ในหมู่สองตะบนควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เป็นห้องแถวชั้นเดียวฮะคนบาดเจ็บที่ถูกทำร้ายชื่อนางสาวออนอุมามณีรัก
เปรี้ยวอายุสามสิบตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ในสภาพช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยนะครับ มีพี่สาวมีแม่มีญาติญาติมาช่วยกันดูแล
มีลูกอีกสามคนคนโตเป็นผู้ชายอายุสิบเอ็ดคนกลางผู้หญิงอายุเก้านะครับ
แล้วก็คนเล็กเป็นผู้ชายอายุสามขวบนะครับก็เฝ้าดูแม่กันอยู่
คนก่อเหตุคือนายบุญนาคระมโนอายุสามสิบสี่ก็คือสามีของนางสาวออนอุมา
คนเจ็บเนี่ยครับ รอดมาได้นะฮะทีแรกแพทย์บอกโอกาสรอดไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า ทะเลาะกับสามีนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ขอเลิกแล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านพี่สาวได้สองเดือน
นายบุญนาคมาง้อขอคืนดีให้กลับไปอยู่ด้วยกันบ้านอยู่ที่อำเภอรัฐภูมินะ
ก็มาง้อตลอดแต่ว่านางสาวออนุมาไม่ยอมขอเลิกอย่างเด็ดขาด
พฤศจิกายนทุ่มกว่านายบุญนาคมาง้ออีกเธอก็ไม่ยอมอีก
คนนี้ฮะนายบุญนาคระมโนอายุสามสิบสี่ นางสาวออนมาบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมนะครับ
วันนั้น แม่กับลูกชายคนเล็กอยู่ในครัวตัวเธอกับนายบุญนาคก็นั่งอยู่ที่แถวหน้าห้องเช่า
แล้วลูกสาวแล้วก็หลานสาวอยู่ในห้องเพราะเป็นวันเกิดของน้องสาวของคนเจ็บ
แต่น้องสาวเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน ตอนเด็กกำลังร้องเพลงกันอยู่
อยู่นายบุญนาค ไปหยิบมีดจากกระเป๋าสะพายมาจ้วงแทงเธอยังไม่รู้ตัว
ถูกแทงหลายครั้งจนล้มฟุบจมกองเลือดไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าลูกสาวอายุเก้าขวบแล้วก็คนอื่นในบ้านก่อนที่นายบุญนาคจะหลบหนีไป
วันที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ทะเลาะค่ะคือเขาก็มาตาม ตามกลับบ้านปกติเหมือนที่มาตาม

เนี่ยค่ะเขานั่งพูดเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเขาก็ชวนกลับบ้านเราก็ยืนยันว่าไม่ไป
เพราะวันนั้นเป็นวันเกิดของน้องสาว
แต่น้องสาวไม่ได้อยู่บ้านร้านกับน้องร้านกับลูกป้องเพีย
พอตอนนั้นได้ยินเสียงลูกลูกสาวกับหลานร้องเพลง
ก็คือเขาก็ดึงไปแทงเลยหนีบอยู่ในกระเป๋าค่ะกระเป๋าสะพาย
เขาพากระเป๋าสะพายเราไม่รู้นะว่าเขาพามีดมา
แต่ก่อนนี้มีการทะเลาะกันมานานแค่ไหนครับ
เพราะเขาก็เป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะตั้งแต่ปีที่แล้ว
ตั้งแต่พิธีแล้วคือเขาจะถูกตีมาบ่อย
มาเขาทำต่อหน้าลูกตลอด
เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายมาตลอดนะฮะก็เลยขอเลิกนะครับ
ยังไงก็ไม่ยอมแต่ครั้งนี้พอก่อเหตุไปแล้วนะ
นายบุญนาคยังส่งข้อความมาขู่อีกแม้เธอรอดมาได้เนี่ยยังส่งข้อความมาขู่อีก
ก็เลยกลัวว่าจะกลับมาทำร้ายอีกเพราะว่าพี่สาวไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
ส่วนตัวพี่สาวบอกว่าวันนั้นมาเห็นเนี่ยก็คือน้องสาวถูกแทงจนฟุบจมกองเลือดแล้ว
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลหมอบอกมีโอกาสรอดแค่สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ปฏิหารที่รอดมาได้ตอนนี้อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้เร็ว
คนร้ายให้เร็วที่สุดค่ะ คือเป็นห่วงทุกคนในบ้าน
ลูกสาววันนี้ไปไปอยู่กับเพื่อนก็หมายความว่าลูกสาววันนี้ไม่เราไปอยู่กับเขาเลยประมาณนี้ ถึงก็เขามาก็เขามาเอาล้านนั่นไป คือว่าบอกว่าเอาล้านไปถึงก็ได้ทู่ลูกสาวลบมาเขา
มาไอ้ลบมาได้ทำนองนั้นเนี่ย ค่ะตั้งเมไว้ในบ้าน คือครั้งแม่ไว้ในบ้านเลย เขามาขอขมาแม่ว่า แม่ให้ไปไหม ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ค่อยเดียว

ตำรวจบอกว่าได้สอบพยานที่อยู่ในเหตุการณ์รวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายบุญนาค

กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีนี่ฮะ
สารอนุมัติหมายจับแล้วนะฮะ ค่ะ